ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์เพลิงไหม้ตลาดนัดสวนจตุจักรกันหน่อยนะครับ
ก็เสียหายไปมากกว่าหนึ่งร้อยร้านค้าทีเดียวนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็เสียหายกันไป

แต่ว่าก็มีการลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปเตรียมพร้อมมาตรการต่าง
เพื่อเป็นการช่วยเหลือทั้งสี่มาตรการนะครับ
ไปดูกันหน่อยครับสภาพของแผงร้านค้าต่าง
ภายในโครงการ ยี่สิบสอง และโครงการ ยี่สิบห้า ของตลาดนัดสวนจตุจักรถูกเพลิงไหม้อย่างหนักนะฮะ
เหลือเพียงโครงเหล็กสีดำที่เห็นเท่านั้นเลยนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลทำให้มีผู้ค้านะฮะมีความเสียหายทั้งหมดเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยสิบแผงด้วยกันนะฮะ
ทางด้านของคุณรัศดาวานิชประดิษฐ์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ค้าที่ร้านถูกเพลิงไหม้ก็บอกนะครับว่า
ขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นั้นตนอยู่บนเครื่องบินครับ
เดินทางกลับมาจากเชียงใหม่
เดินทางจากกรุงเทพจะไปเชียงใหม่
ทันทีที่ถึงสนามบินเชียงใหม่โอ้โหล้มทั้งยืนเลย
เพราะว่าบรรดาคนที่รู้จักนะฮะต่างกระหน่ำส่งข้อความว่าเนี่ยร้านตัวเองถูกไฟไหม้ที่จตุจักรเนี่ยรู้หรือเปล่า
ความเสียหายตอนนี้โอ้โหเขาบอกว่าประเมินแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ล้าน หน้ามืดเลยคือบอกว่ามืดแปดด้านไม่รู้คือหมดตัว โอ้
มาตั้งแต่จตุจักรเริ่มเปิดคุณคิดดูสินับนิ้วไปมากี่ปี

คือตลาดนัดจตุจักรเปิดปี สองพันห้า
ปีแล้วป้าขายมา สามสิบ ปีคุณคุดิ
ก่อนเราเกิด แล้วป้าว่าไงรู้ไหม
ตั้งแต่ป้าขายที่นี่มาสามสิบกว่าปี
ป้าไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่ที่ไหนมาเปลี่ยนสายไฟ

สภาพสายไฟในตลาดนัดจตุจักรนี่นะ
เปื่อยก็เปื่อยเก่าก็เก่า

แต่ไม่เคยได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลย

โอ้โหแล้วมันสูญเสียแบบประเมินค่าไม่ได้เลยอะ
ทีนี้มาดูเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยากันหน่อยนี่

ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ขาย
ที่เขาก็ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะ
แต่เอาล่ะเบื้องต้นเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
สรุปออกมาสี่มาตรการดังนี้ค่ะ

ผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะมีการจ่ายเงินเยียวยา
ให้กับผู้ค้าทั้งร้อยสิบร้านค้า
ที่ได้รับผลกระทบร้านละหนึ่งหมื่นบาท

แล้วก็เตรียมตั้งเต็นต์ให้กับผู้ค้าทั้งร้อยสิบร้านค้า
ได้ขายของกันก่อนชั่วคราว
จะรับผิดชอบค่าก่อสร้างร้านที่เสียหายให้ทั้งหมด

ใช้เวลาสักประมาณสองเดือนถึงจะแล้วเสร็จ

ข้อสุดท้ายเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
งดเว้นค่าเช่าสำหรับผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบ

คืองดเว้นเรื่องของค่าเช่าให้

ผู้ว่าบอกว่าส่วนสาเหตุเดี๋ยวต้องไปรอดูก่อนนะฮะ
ต้องให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาเก็บหลักฐาน

จตุจักรอะอดไม่ได้นะ โอ้ ค่ะ